ข่าวนี้ค่ะคุณผู้ชมผู้ชายคนนี้เขาเที่ยวไปบอกเพื่อนบ้านไง
ว่าฆ่าพ่อกับแม่ตายแล้วทีนี้ทุกคนก็ตกใจสิ
สรุปเขาฆ่าพ่อกับแม่จริงหรือเปล่า ไปดูกันหน่อยค่ะ นั่นน่ะสิ
เพราะว่าตอนที่ตำรวจไปถึงนะตำรวจจากสพหนองหานเนี่ย
ก็นำกำลังไปรวบตัวผู้ชายที่เดินถอดเสื้ออยู่น่ะ
คือนายบุญทวีพื้นพรมอายุสี่สิบสองปีเขาคลั่งเขาอารวาส
จะไปทำร้ายพ่อกับแม่เหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นที่พื้นที่บ้านดงบังหนองเขื่อน
ที่อำเภอหนองหานจังหวัดอุดรนะคะ แล้วเขาเนี่ยเอาจอบอะจอบสำหรับขุดดินเนี่ยไปทุบหัววัว
จนวัวมันตายคาคอกเลยอะ บุญทวีบอกแบบนี้ที่ฆ่าวัว
เพราะว่าพ่อแม่จะฆ่าจะฆ่าผมไงผมก็เลยลงมือฆ่าพ่อแม่ก่อน
เดี๋ยวนะ ที่ฆ่าวัวเพราะว่าพ่อแม่จะฆ่าผมก็เลยลงมือฆ่าพ่อแม่ก่อน
สรุปเหตุการณ์นี้ใครตายวัวตายนะ ไม่เกี่ยวกับพ่อแม่นะ
แปลว่าอะไรอะเขาหลอนยามากจนเขาคิดว่าวัวเนี่ยคือพ่อกับแม่เขา
ทีนี้ เขาก็เลยมาก่อเหตุแบบนี้ค่ะ เราไปถามแม่
แม่ยังมีชีวิตอยู่ไม่ได้โดนลูกฆ่านะคุณแม่ปรานีพื้นพรม
แม่ก็ถอนหายใจก่อนเลยเฮ้ย แม่เนี่ยนะมีลูกสามคนเป็นลูกชายหมด
บุญทวีเนี่ยเป็นลูกคนโตเขาติดยา
แม่เคยเอาตัวไปบำบัดสองรอบแล้วแล้วล่าสุดเนี่ยนะ
เขาไม่ยอมกินยาที่หมอให้มาเลยเอะอะโวยวายตลอด
คิดดูสิหนูเอ้ยพ่อกับแม่น่ะนอนอยู่บ้านไม่ได้แล้วต้องไปอยู่ที่อื่น
เพราะว่าเวลาที่เนี่ยลูกชายบุญทวีเนี่ย
อารวาสขึ้นมาทีนะก็ทุบตีทำร้ายร่างกายทำร้ายข้าวของ
นี่แหละกลับมาที่บ้านล่าสุดนี่มาเจอว่าวัวเนี่ยตายอยู่ในคอก
นี่คุยกับแม่ไปแล้วนะคะ คุยกับพ่อบ้างพ่อบอกว่า ครับ
คิดดูนะนักข่าวถ้าเกิดว่าพ่อกับแม่ไม่หนีไปก่อนเนี่ย

ลูกชายที่ชื่อว่าบุญทวีนั่นแหละค่ะ
บุกนี่ บ้านพ่อแม่เป็นร้อยหนีรักหนีก่อน ขึ้น เมื่อนี้ก็คือตายก็มัน อืม ขึ้น เออ บ่บ่ลอยหนี้คือ โอ้
ก่อนมันมีอย่างนี้ แค่แค่แค่คู่ขาโดนไปได้ได้โดนไป ประจำ
ประจำบ่ครับ แม่น บัดนี้

โอ้โห ลูกเทวดาแบบนี้นะ คุณผู้ชม จากพ่อกับแม่บอกว่าบ่ เห็นอีก อืม
ทีนี้พอหลังจากที่ก่อเหตุเนี่ยนะ
บุญทวีเที่ยวไปตะโกนบอกเพื่อนบ้าน
ว่าเนี่ยฆ่าพ่อกับแม่ตายแล้วฆ่าพ่อกับแม่ตายแล้วเลือดนองพื้นไปหมดเลย
เดี๋ยวถ้าเกิดว่าไม่ฆ่าพ่อกับแม่เนี่ยนะฉันต้องโดนฆ่าแน่เลย
คิดดูสิดอมชาวบ้านที่เขาได้ยินเสียงบุญทวีตะโกนบอกแบบนี้
ตอนนั้นเขาตกใจคิดว่าฆ่าพ่อกับแม่จริง
ชาวบ้านรีบวิ่งมาที่บ้านแล้วเจอสภาพบ้านแบบนี้
ข้าวของก็เกลือนกระจัดกระจายไปหมดเลย

แล้วก็กำลังดูไงว่าเอ๊ะพ่อกับแม่เนี่ย
พ่อถวินแม่ปรานีเนี่ยโดนบุญทวีลูกชายฆ่าเหรอ
หาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอไม่เห็นศพพ่อแม่
มีแต่ซากวัวที่รับเคราะห์แทนค่ะ
บักหลาคือเฮ็ดจังซี่กับพ่อกับแม่ อันผมศูนย์ ผมอันนั้นผมมาขอเงินมันบ่ได้ว่าซั่น เอ้าอันแม่ก็บ่อยู่ก็เลยวาจั่งซี้ บักหลาก็อดเอามากินข้าวนำมันแม่มาก็เลยบอกมันกินอยู่เมื่อคืนนี่ ครับว่าซั่นขอบคุณครับว่าซั่นบัดนี้มันมันได้ขึ้นรถว่าซั่นมันก็เลยว่า อันทาอัน อันอย่าใอ้าว อืมห้กูออกมาคันกูออกมากูสิฆ่าทั้งพ่อทั้งแม่ว่าซั่นเพิ่นว่าซั่นเพิ่นว่า บางกี้
โอ้โห ยังไม่จบค่ะข่าวนี้ยังไม่จบ
นี่ตอนที่ตำรวจนะเอาตัวบุญทวีเนี่ยจะขึ้นท้ายกระบะใช่ไหม

ช็อตเนี้ยเขาประกาศบอกกับตำรวจเลยนะเอาประกาศว่าอะไรลอง
เอาเห็นข่อยมาเจ้าอยู่อย่างนี้ไหม บ่ที่ตัวมันบอก อ้าวมันผมใครยังไง

จก เออ ตีใส่บังได เอาไงระเบิดมันนี่เอางานเขาระเบิด

มาเพื่อเรียกตนที่ข่าวบ่ บ่ ที่ข่าว

ตัวผม เอาออกมาชีวิตผม ออกไปแล้วผมเจอกับไอ้ขวา
ฮะนี่บอกกับใครเนี่ยออกมาก่อนเดี๋ยวเจอกัน
บอกกับตำรวจหรือว่าฝากไปถึงพ่อแม่หรือยังไง
โอ้โหนี่ขนาดเอาตัวขึ้นท้ายกระบะจะไปโรงพักอยู่แล้วนะ
นี่เมื่อกี้บอกอะไรนะเดี๋ยวแม่จะอยู่ยากนะทำแบบนี้
นี่คือยังขู่จนวินาทีสุดท้ายก่อนจะเข้าห้องขังเหรอคะ
ทีนี้พ่อกับแม่บอกไม่ไหวแล้วว่าลูกทั้งคนเนี่ยนะ
แต่ว่าพอทำแบบนี้แม่ก็ต้องไปแจ้งความพ่อก็ต้องไปแจ้งความ
เรื่องทำลายทรัพย์สินค่ะแม่บอกว่าคุณตำรวจ
เอาลูกฉันไปรักษาหน่อยได้ไหมแล้วให้เขากินยาแบบต่อเนื่อง
เอาให้หายขาดได้ไหมเพราะว่าไม่งั้นเนี่ย
ปล่อยเข้ามาแบบนี้ฉันนี่แหละหวาดระแวง
วันหนึ่งคุณตำรวจอาจจะต้องมาเก็บศพฉัน
กับพ่อแม่ด้วยหรือเปล่าไม่รู้คุณผู้ชม

สุดท้ายวัวตายนะเหตุการณ์นี้